นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะสร้างความเศร้าโศกมากเพียงใด
แต่อีกมุมหนึ่งก็ได้เห็นพลังน้ำใจจากคนไทยจากทั่วทุกสารทิศ
รวมถึงคนบันเทิงที่มารวมตัวกันทำกิจกรรมจิตอาสา
ผุดโปรเจคดีออกมาเพื่อช่วยเหลือสังคม
ประเดิมที่แฟชั่นนิสต้าสาวตัวแม่ของเมืองไทยชมพู่อารยา
จับมือกับเพื่อนสาวพลอยชวพรตั้งโครงการย้อมผ้าเพื่อเพื่อนขึ้น
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนเสื้อผ้าสีดำ
สามารถนำเสื้อผ้าตัวเก่ามาย้อมเพื่อสวมใส่
รวมถึงสามารถนำเสื้อผ้ามาบริจาคให้กับโครงการ
เพื่อส่งต่อให้กับประชาชนที่ต้องการใส่ชุดดำ

ตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดมาก็คือวันที่
ตอนแรกที่เราที่เราทำกันเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะ
กลายเป็นอะไรที่โอ้โหใหญ่โตขนาดนี้
ก็ทุกคนก็ทำด้วยด้วยจิตอาสาจริงแล้วก็ทุกคนรู้สึกว่า
เหมือนกับว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งที่เราได้ทำอะไร
เพื่อที่จะเรียกว่าช่วยให้คนไทยทุกคนได้น้อมถวายความจงรักภักดีกัน

นอกจากนี้เราก็จะได้เห็นคนบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
มารวมตัวกันทำกิจกรรมจิตอาสาบริเวณท้องสนามหลวง
เปรียบเสมือนศูนย์รวมดวงใจของคนไทย
อาทิขวัญอุสามณี ก๊อฟพิชยะ ไม้พิรัตน์ มินพิชยา
ปุ๊กลุกฝนทิพย์ บอยปกรณ์ มากกี้ราศี น้ำตาลพิจักขณา
และบิ๊กกิติพลตัวแทนศิลปินไทยรัฐทีวี

ที่ได้มอบน้ำใจเล็กน้อยให้กับประชาชน
ที่ตั้งใจเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เช่นเดียวกับนักแสดงสาวเกรซกาญจน์เกล้า
ที่ลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมจิตอาสา
จนได้รับฉายานางฟ้าสนามหลวง
โดยเธอเผยว่าสิ่งที่ทำยังไม่เทียบเท่ากับสิ่งที่ในหลวงราชการที่เก้า
เสียสละเพื่อคนไทยมาโดยตลอด
อยากเป็นส่วนเล็กที่ได้ทำดี
เพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์

มันทำให้เราได้ลุกออกมาจากความเศร้า

สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเปรียบหรือเทียบ
หาเทียบอะไรไม่ได้กับสิ่งที่พ่อได้ทำไว้ให้เรา

นอกจากนั้นยังมีคนบันเทิงที่ทำกิจกรรมจิตอาสาด้านอื่นๆอีกมากมาย
อาทิพระเอกหุ่นล่ำอาร์ตพศุตม์
รวมกวนเพื่อนนักบิดมาขี่มอเตอร์ไซค์
รับส่งบริเวณรอบท้องสนามหลวง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

กับการทำหน้าที่คุณหมอในหน่วยแพทย์จิตอาสา

ปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชน
พร้อมทั้งแจกจ่ายอุปกรณ์ที่จำเป็นให้กับประชาชน
เรียกได้ว่าพลังจิตอาสาครั้งนี้
เป็นการร่วมแรงร่วมใจที่ทุกคนตั้งใจทำ
เพื่อน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ มากมายให้ติดตามกันค่ะ กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดทุกรายการดีๆค่ะ